ต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชม เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าโอ้ยมีผู้เชี่ยวชาญเขามาบอกเหมือนกันนะ
บอกว่าอยากให้เปลี่ยนชื่อเพราะว่าจริงโรคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับสุนัข
เกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อยากให้เป็นอะไรโรคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบ้า
คือเกิดได้หมดเลยหมาแมววัวค้างคาว
แต่คราวนี้จะพาไปดูที่สุรินทร์ค่ะ
สุรินเนี่ยมีวัวตายแล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้า
ก่อนหน้านี้ที่สุรินทร์เคยมีข่าวนี้มาคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์เลยนะอาทิตย์ที่แล้ว ยี่สิบห้า มีนาคม
มันมีวัวตัวหนึ่งติดเชื้อโรคพิสุนักบ้านแล้วก็ตายไปตัวหนึ่งใช่ไหม
แต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมาเจออีก
เป็นวัวเพศเมียพันชาโรเล่อายุหนึ่งปีกว่า
ของนายบุญเรืองแก้วอรสาร อยู่ที่บ้านพนมดินที่ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักที่สุรินทร์เนี่ยนะคะ
ก็นี่แหละตายลงด้วยพิษสุนัขบ้าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
แปลว่าที่สุรินมีวัวตายในสองตัวแล้วนะคะ
นายบุญเรืองเจ้าของวัวบอกว่าวัวเนี่ยมันมีอาการคล้ายกับตัวที่แล้ว

ท่าทางแปลกแล้วก็มีการวิ่งขึ้นลงคันนาตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งประสุทธิ์อำเภอพนมดงรัก
ให้เข้าไปฉีดวัคซีนแล้วก็ติดตามดูอาการ
ทีนี้เวลาผ่านไปสักสองสามวัน
ก็พบว่าวัวก็เริ่มมีอาการทุรนทุราย
ควิดรถไล่ควิดคนที่ผ่านไปมา

หลังจากนั้นเจ้าของก็เอาไปผูกไว้กับต้นไม้
พอวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม วันพฤหัสล้มชักกระตุกตาค้างน้ำลายฟูมปากแล้วก็ตายนะคะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็พบว่าวัวติดเชื้อโรคพิสุนักบ้า
ก็เลยลงพื้นที่ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่คอกวัว

รวมถึงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าให้กับเจ้าของวัวภรรยา
แล้วก็แยกวัวอีกตัวนึงเนี่ยที่อยู่ในคอกมันกำลังท้องอยู่นะคะ ครับ
แยกออกมาเพื่อฉีดวัคซีนแล้วก็รอดูอาการว่าจะติดเชื้อไหมอีกตัวนึงเนี่ย
เจ้าของวัวก็เรียกร้องค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อยากให้ช่วยเยียวยาเหตุวัวตายครั้งนี้
เขาบอกว่าเจ้าวัวที่ตายไปเป็นวัวที่โครงสร้างดี
เคยมีคนมาขอซื้อแล้วนะ สามหมื่นห้าพัน
แต่เธอก็ตัดสินใจไม่ขายตั้งใจจะเก็บไว้ให้เป็นแม่พันธุ์
แต่พอมารู้ว่าวัวที่จะให้เป็นแม่พันธุ์ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าก็เสียใจนะคะ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชค่ะ โรคพิษสุนัขบ้าก็กำลังระบาดที่อำเภอทุ่งใหญ่
พบว่าตอนนี้เชื้อแพร่กระจายลามติดมาถึงวัว
วัวตั้งท้อง ห้า เดือนก็มีอาการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าก่อนที่จะล้มตายนะคะ
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ก็ต้องเร่งสำรวจพื้นที่สองตำบล
คือตำบลกรุงหยันกับตำบลกุแหระเพื่อให้คำปรึกษากับชาวบ้าน
แล้วก็เร่งหาทางช่วยเหลือเป็นการด่วนค่ะ
เบื้องต้นก็ต้องสั่งไว้ก่อนเลยห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ออกนอกพื้นที่ภายในสามสิบวัน
เราย้ำกันตลอดนะคุณผู้ชมคือต้องระมัดระวังไม่ใช่แค่หมาแมว
บางคนบอกว่าสุนัขฉันมีลูกหมาอายุแค่เดือนเดียวมันไม่ติดเชื้อหรอก
จริงไม่ใช่นะคะคือหนึ่งเดือนเนี่ยมันก็มีโอกาสติดเชื้อแล้ว
ดังนั้นใครถูกทั้งขวนหรือว่าทั้งกัดรีบไปหาหมอเลยด้วยนะครับ
ต้องไปตรวจไปเช็คก่อนนะครับ